งานนี้ทำให้คนขับรถบรรทุกเขาก็งงนะ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับรถของเขา
เพราะว่าตอนที่เขาเห็นเหตุการณ์

แต่พอเขาไปช่วยแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับรถบรรทุกของเขา
เดี๋ยวไปดูคลิปนี้ให้เล่าเรื่องกันค่ะ

เอาตังค์มาสิ เอากุญแจรถมาสิ กุญแจรถมาสิจะได้ไปเร็ว เอาเอาอะไรมายัดหน้ารถผมเปล่าเนี่ย เอากุญแจรถมาสิ
จะไปแล้วเร็ว อยู่ดีๆจะมาเอารถผมทำไมอะ เฮ้ย ๆเอา เอาผมผมไม่ได้อยากได้รถผมอยากได้กุญแจเฉยๆมาไป เอากุญแจมา พี่กุญแจอะไรอะ จะกุญแจ
ไปเอารถไง เอารถพี่เนี่ยแหละกลับบ้านอะ เอารถอะไร เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูมาดูนี่ก่อน ไม่ไม่ไม่เอาอะไรมายัดหน้ารถผมเปล่าเนี่ย กูตามมายัด
ทำไมอะมีแต่โทรศัพท์อย่างเดียวเนี่ย มันยากอะไรก็เอา
ลงมาก่อน เฮ้ยจะลงมาดีๆหรือเปล่าเนี่ย ก็ลงไปแล้วเมื่อกี้นี่ไง
จะกลับบ้านเอากุญแจรถมาสิ เฮ้ยรถคุณอยู่โน่น อย่านะอย่านะ

ลงมาช่วย ยาหรือเปล่า เมา เออว่าอยู่ คุณผู้ชมคุณผู้ชมว่าเมาไหมอะ
เป็นเหตุการณ์งงอยู่ ครับ ใช่
คือคนขับรถบรรทุกเองเขาก็งง

ดิฉันเรียกแบบคนเสื้อขาวแล้วกันไม่รู้จะระบุว่าอะไรดี
คนนี้เขาก็เขาก็ดูแบบจะเอากุญแจมาขับรถกลับบ้าน
พอคนขับรถบรรทุกบอกว่านู่นรถอยู่นู่น

เพราะว่าเหมือนกับคนเสื้อขาวเขาจะไม่ยอมท่าเดียวเลย
จะเอากุญแจของคนขับรถบรรทุกกลับบ้านให้ได้
แล้วไม่ได้สนใจมอเตอร์ไซค์ของตัวเองที่มันล้มอยู่เลยนะ
ทีนี้แผลเผลออะไรที่เขาเจ็บในตัวเขาเองเขายังไม่ได้สนใจ

ที่คนขับรถบรรทุกเขาดึงกุญแจรถออกมาได้ทัน
แล้วก็คนขับรถบรรทุกเองเขาก็กลัวไง
ว่าคนเสื้อขาวเขาจะเอาอะไรยาเสพติด
สิ่งผิดกฎหมายมายัดไว้ในรถหรือเปล่า
แต่ทีนี้พอตรวจสอบดูก็ไม่เจออะไร
เพราะว่าคนเสื้อขาวเขาบอกว่าก็ไม่มีอะไรเหมือนกันมีแต่โทรศัพท์
ทีนี้ชาวเน็ตเนี่ยเขาก็คิดเหมือนกับหลายคนนั่นแหละ
บอกว่าไม่รู้ว่าเมายาหรือเปล่า
หรือว่าหลอนจากการเสพยาหรือเปล่า
แต่ชาวเน็ตอีกกลุ่มนึงเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่แน่นะ
ที่เห็นแบบดูงงมึนอย่างนี้
อาจจะเป็นเพราะว่าสมองกระทบกระเทือนจากอุบัติเหตุที่มอเตอร์ไซค์หรือเปล่า

แต่ว่าล่าสุดคลิปนี้เนี่ยคนโพสต์คลิปเขาลบออกไปแล้วนะคะ
เขาบอกว่าครอบครัวของผู้เสียหายเขาเดือดร้อน
แล้วก็เหตุการณ์นี้เขาไปตรวจสอบดูภายในรถบรรทุกของเขาแล้ว

แต่ที่เราเอามาเป็นข่าวมาให้ดูมันก็เป็นเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นเนี่ยแหละนะคะ